แต่ที่สำคัญคือคุณภาพมันต้องได้

ของถูกของคุณภาพไม่ดี

นนชาร์จอยู่นนได้ยินเสียงระเบิดแป๊ก
ระเบิดดังตั้มตั้มก่อนทีแรก
ผมก็เข้ามาดูผมเห็นควันขึ้น

แล้วควันมันยังไม่ไม่ไม่หยุดเว้ย

โห
โอ้โหก็อันตรายจริงเลยนะคะเนี่ย

การใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างนะครับมันตรวจสอบสภาพมัน
อย่าปล่อยทิ้งไว้โดยเฉพาะแบตเตอรี่สำรอง
โทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าทุกประเภทเนี่ย
ถ้าเสียบชาร์จทิ้งไว้นะมันเกิดระเบิดได้นะนะครับ
อันตรายทุกเมื่อเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้

ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ

ในบ้านเจอเขม่าเต็มเลยเห็นไหม

สายพัดลมไหม้ดำตู้เย็นมีรอยบุบนะครับ

เพราะว่า ขออภัยฮะ

นี่นี่ดูมันกระแทกนี่ถ้ามีคนอยู่จะทำยังไง

เราได้พูดคุยกับพี่อานนท์ป้อมน้อยอายุยี่สิบห้าปี
เจ้าของโพสต์เล่าบอกว่า ขอไปครับ
มาเช่าบ้านพักหลังนี้เนี่ยนะครับประกอบอาชีพเสริม
ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมนะนะฮะ
แล้วก็วางเอาไว้บนหลังตู้เย็น
แล้วก็เดินออกไปข้างนอกประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
จากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดหนึ่งครั้ง
แต่เสียงไม่รุนแรงครับเสียงเหมือนตั้ม
ลูกโป่งแตกอะไรอย่างนี้เขาก็คงไม่มีอะไรอะ

ควันสีขาวตอนนี้ฟุ้งเต็มห้องเลย
จากนั้นเห็นประกายไฟนะครับกำลังลุกไหม้ที่สายไฟ

ห้องเช่าเนี่ยไม่มีระบบตัดไฟนะไม่ได้มีพวกอะไรนะ
ด้วยความกลัวจะเกิดไฟไหม้

ถอยห่างออกมาได้สี่ห้าเก้าไม่ถึงห้าวินาทีโอ้ย
ระเบิดครับคราวนี้ระเบิดดังทีเดียวนะฮะ
เขาบอกว่าดังกว่าไข่ระเบิดอีกอะเอาลองลองฟังเขาดูฮะ
เก็บไม่ได้เนี่ยร้อนมากเลยเนี่ย มันก็จะมีพวกกระเป๋า กระเป๋าวางวางไว้อยู่ข้างครับ ผมชาร์จชาร์จทิ้งไว้ ประมาณ สามสิบนาที ผมก็เข้ามาผมชาร์จตอนสี่ทุ่มแต่ทำธุระสามสิบนาทีผมก็ก็เข้ามาครับจากนั้นก็มีไฟลุกแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ยมันจะมีเสียงดังระเบิดก่อนหนึ่งรอบ ผมก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็พยายามตั้งสติ ก็พยายามดึง power bank นะครับออกจากสาย
พยายามดึงแต่ดึงไม่ได้มันร้อนผมก็ดึงปุ๊บ

ผมปัดปุ๊บ มันก็ยัง ไม่หยุดนะครับ
เปิดมาปุ๊บผมก็พยายามแอบอยู่อย่างเงี้ย

ระเบิดเลยครับ ระเบิดดังปั้ง
อานนท์เขาคาดการณ์ของเขาเองว่า
หนึ่งมันเป็นของถูกแล้วอาจจะคุณภาพไม่ดี
ใช้มาปีกว่าแล้วแล้วมันอาจจะหมดอายุการใช้งาน
พี่เขาแนะนำเลยเจอเพจนี้กับตัวเขาบอกว่าโอ้โห

ไปซื้อแบบมีมอกดีกว่าจะได้ปลอดภัย

ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเจอหลายครั้งแล้วนะคะ
อย่าไปอย่าไปเห็นกับของถูกเลยค่ะไม่คุ้มเลยนะคะส่วน